ไปดูที่เรื่องของรถตู้รับส่งนักเรียนโอ้โหแหมมีเด็กเต็มคันนะ
ซิ่งไปขับรถฝ่าไฟแดงฮะแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์เขาเจ็บ
ชนเสร็จปุ๊บยังลงมายิ้มร่าเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์หน่อย
นี่ครับ นี่ฮะ คือยังไงคือมาเลนกลางแล้วที่หักนี่คือหักหลบมอเตอร์ไซค์หรือคุณจะเลี้ยวกลับ
คือจริงแล้วเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยรถที่ถ่ายอยู่เป็นรถที่เขาจอดติดไฟแดง
เขามีกล้องหน้ารถนะอยู่ที่แยกออกขีดถนนสุขุมวิทสามสิบเอ็ด
ที่มรยองรถเห็นไหมคันอื่นเขาหยุดกันหมดแล้วนะ
แล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือไฟแดงแล้ว
แต่รถตู้รับส่งนักเรียนคันนี้ไม่หยุดเร่งเพื่อที่จะฝ่าไฟแดงออกมาด้วยความเร็วเนี่ย
หยุดแล้วเห็นไหมหยุดแล้วหยุดแล้วอันนี้อาจจะฝ่าไงแล้วจังหวะเดียวกัน
มอไซค์เข้ามาไฟเขียวไงชนกระจายชนโครมเลยครับนะฮะ
รถจักรยานยนต์นี่โดนไปสามคันนะไม่ใช่คันเดียวเห็นข้างหลังด้วยไหม

คือออกมาพร้อมกันสามคันโครมเดียวคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่าคันหน้า
หนักสุดเลยครับ คนขี่นี่กริ้งหายไปจากภาพเลยแล้วดูคนขับ เต็มเต็มเลย
ตู้ดิอ้าวยังยิ้มอีกอะ ยังยิ้มออกมาอีกอะนะฮะแล้วถือโทรศัพท์ลงมา
จากรถมาดูอาการคนเจ็บนะครับทีมข่าวก็สอบถามไปยัง
เจ้าของคลิปบอกว่า หลังจากรถชนแล้วเนี่ย นะก็ลงไปช่วย
คนเจ็บคือผู้หญิงที่โดนชนเนี่ยกระเด็นเนี่ยเป็นคนเจ็บนะฮะ
ใส่เสื้อสีแดงเพราะว่ากระเด็นออกมาไกลมาก
แล้วก็ยังรู้สึกตัวนะก็ไปถามอาการ

เพราะน่าจะเป็นเพราะแรงกระแทกนะ
ก็เลยจุกนะจากนั้นกู้ภัยก็มารับตัวคนเจ็บ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสามคนเพราะว่าโดนชนไปสามคันนะครับ

ส่วนที่นำคลิปเนี่ยไปโพสต์คืออยากจะเตือนคนขับรถ
รถตู้คันนี้เด็กมีอยู่เต็มคัน
อยากจะบอกคนขับรถไม่ว่าเป็นรถตู้รับส่งนักเรียน
รถตู้รับส่งผู้โดยสารจิตสำนึกมีด้วย
ให้เคารพจดกฎจราจรด้วย
แล้วก็อย่าลืมว่าต้องรับผิดชอบชีวิตคนบนรถทั้งคัน
อนาคตของชาติอยู่ในรถคุณนะคะ นะครับ